เอามาเรื่องของคุณแอฟหน่อยนะครับ

ตามข่าวนะครับคุณพ่อคุณแอฟเนี่ยเดือดลูกเขยนะฮะ

งานนี้สงกรานก็เลยมีการตอบกลับตอบกลับนะ
ใช้คำว่าตอบไม่ใช่ตอกนะตอบกลับนะฮะ
คือหลังจากเมื่อวานนี้นะฮะคุณสงกรานเตชนรงค์ได้มีการ
พาลูกสาวน้องปีใหม่ไปร่วมทำกิจกรรมในวันพ่อด้วยกันนะฮะ
โดยมีลงรูปแล้วก็คลิปลูกสาวรัวในไอจีนะครับ
แต่มีคลิปหนึ่งนะฮะที่คุณสงกรานเนี่ย
พาน้องปีใหม่ไปเชียร์ตนเองซ้อมชกมวยนะครับ
ก็เลยมีดราม่าเกิดขึ้นนะครับเมื่อคุณพ่ออนุสรพักสุขเจริญ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณแอฟทักษะออนเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะครับติติงลูกเขยทำนองว่า
อยากจะปลูกฝังอะไรด้านไหนหรือครับที่พาลูกสาวไปสถานที่แบบนี้
ช่วยพิจารณาว่าเหมาะสมหรือไม่ด้วยนะครับ
รวมถึงเรื่องที่สงกรานไม่เคยให้น้องปีใหม่ใส่คาซีสเวลาไปไหนนะฮะ
ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อตาเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยคุณสงกรานก็ไม่รอช้า
รีบเข้าไปตอบกลับทันทีบอกว่าครับคุณอาครับขอโทษทีครับที่ทำให้ไม่สบายใจนะครับ
แล้วหลังจากนั้นชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวของพ่อตาและลูกเขยแบ่งกันเป็นสองมุมนะฮะ
ก็บอกว่าคุณตาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะหวงหลานได้นะฮะ
อีกมุมนึงเนี่ยก็บอกว่าสงกรานเนี่ยก็พาลูกเนี่ยไปดูกีฬาดูให้เป็นกีฬานะฮะ

และสิ่งที่ชาวเน็ตสงสัยไปกว่านั้นก็คือทำไมสงกรานถึงเรียกคุณพ่อว่าอา
เออเขาเขาเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ?

แต่ว่าล่าสุดนะคุณสงกรานก็ได้มีการลบคลิปซ้อมมวยออกจากไอจีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ได้มีการโพสต์รูปภาพลูกสิงโตขาวนะครับ

โดยแปลเป็นบทสนทนาระหว่างพ่อลูกนะครับบอกว่า
ลูกชายนะฮะถามว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวถึงหนักหนาเหลือเกินครับพ่อ
ส่วนพ่อก็จะตอบว่าฟังนะลูก
การต่อสู้กับปัญหาต่างของเราเป็นเพียงก้าวสั้น
เพื่อเป็นหนทางสู่ความสำเร็จในระยะยาวของเรานะ
ลูกชายก็ตอบกลับไปบอกว่าขอบคุณครับพ่อ
นี่คือสิ่งที่ผมหวังว่าจะได้ยินจากพ่อ
เราจะวางตัวอยู่เหนือเสียงวิจารณ์และเราจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นเสมอ
ก็วันวันวันพ่อของเขาเมื่อวานนี้มั้ง
เขาไม่มีความหมายหรอกเขาลงให้พ่อเขานะผมว่า
แต่คนไปจับมาเป็นประเด็นใช่ไหม
ไม่หรอก ความเชื่อมโยงอะ ใช่ไหม ใช่ คือตอน

ว่าทุกวันนี้ปีใหม่อยู่กับแม่
เขาซะส่วนใหญ่ อยู่กับคุณแม่ส่วนใหญ่แต่ก็คงมีบางวันที่เขาไปอยู่กับคุณพ่อบ้างมีมีเขา

แต่พอเขาโตมาสักห้าขวบสี่ขวบห้าขวบหกขวบอย่างนี้
เขาจะเริ่มรู้แล้วว่าคนข้างหลังพูดถึงเขากับแม่กับพ่อยังไง

บางเรื่องมันเป็นเรื่องชีวิตของเขาอะ

เขาจะแต่งงานเราก็ไม่ได้ไป นอนอยู่กับ เขา ไปนอนกับเขา

ไม่ใช่แต่มันก็เรื่องดารามันก็เป็นเรื่องสนุกปากของคนอยู่แล้ว

มันมีผลกระทบมาถึงเด็กไงบางที

ป่านนี้ดีไม่ดีบุกไปถึงเขาที่โมนาซ่าแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะใช่ไหม
จริงหนุ่มทำได้หนุ่มทำได้จริง
เอาไปดูอันนี้ดีกว่าเป็นเรื่องน่ารักของเพื่อนสนิทนะคุณนานาคุณเจนี่
คุณลองไปดูคลิปก่อนค่ะน่ารักมาก

นั่นไงนั่นไงใส่กางเกงขาสั้นสีขาว

เราก็ไม่รู้ไปดูคลิปเอา ใส่หน้ากากหากันอย่างเงี้ย
เขาใส่หน้ากากเมื่อกี้ไม่เห็นเลยว่าเขาจะถอดมาเป็นใครบ้าง
ไปคุณไปตามดูให้จบคลิปแล้วกันว่าใครเป็นยังไง

ไปขยี้เรื่องทุกคนถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน

เดี๋ยวไปดูทั้งคุณสู่ขวัญเอ้ยไม่ใช่คุณสู่ขวัญคุณจอมขวัญ

รออยู่ ไปดีกว่าค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ โอเค เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้